เราพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีกันต่อเลย
เรื่องราวของการสร้างอาชีพสร้างรายได้
ไม่ต้องทำงานผ่านเน็ตวันละหนึ่งถึงสองชั่วโมง
แต่ถ้ามาทำอาชีพนี้ก็มีรายได้วันละเป็นพันได้นะคะคุณ

ตอนนี้นะคะชาวบ้านเขาเก็บมาขายกัน
โอ้โหล่ำซำได้รายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
อยู่ที่สวนป่ายูคาบ้านทรัพย์วังทองอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาล
ชาวบ้านเขาว่างเว้นจากการช่วงปิดหน้ายาง

ก็เรียกว่าสภาพอากาศเป็นใจเห็ด

ทำให้สามารถสร้างรายได้เสริมได้อีกช่องทางหนึ่ง
ชาวบ้านบอกว่าใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งถึงสองชั่วโมงต่อวัน
ก็สามารถเก็บเห็ดได้กว่า สิบห้า กิโลกรัมนะคะ
พอเก็บเสร็จแล้วเอาไปต้มให้สุก

ขายต่อกิโลกรัมละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท
เพราะฉะนั้นบวกลบคูณหารดูแล้ววันวันหนึ่ง
ได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทเลยทีเดียว
ทำงานสองชั่วโมงได้หกร้อยก็คุ้มอยู่นะคุณผู้ชม

ถ้าจะเก็บเห็ดอะไรที่เป็นของป่า

ก็ต้องสังเกตให้ดีว่ามันเป็นเห็ดพิษไหม

เห็ดอะไรที่มันแปลกก็ยิ่งแปลกยิ่งสวยเนี่ย

รวมไปถึงพื้นที่ที่เก็บเห็ดมีการใช้สารเคมีไหม

อันนี้ท่านเกษตรอำเภอบึงโค้งลง

เรียกว่าเป็นหนึ่งอาชีพที่ช่วยสร้างรายได้ในช่วงฤดูฝนแบบนี้
สำหรับใครที่ไม่เคยทาน
เขาแนะนำนะว่าเห็ดขมหรือว่าเห็ดอยู่ขาเนี่ย

จะได้ลดความขมลงแล้วค่อยเอาไปปรุงอาหารตามใจชอบ

มันจะมีเทคนิคเล็กน้อยก่อนที่จะไปปรุงอาหาร
หวานเป็นลมขมไม่อร่อย

เหงา ใช่ มีคนตอบแล้ว